คลิปหนึ่งถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

ให้นักเรียนมายืนเรียงหน้ากระดานกัน

ตบนักเรียนเปี้ยแบบนี้เลยนะคะ
แล้วยังมีการตวาดเสียงดังด้วย

เขาแอบมือเอามือถือถ่ายคลิป
คลิปนี้เอาไว้ให้คุณผู้ชมดูกันหน่อยค่ะ

มือไม้เนี่ยดังเพี้ยลั่นห้องเลยนะ

หลังจากนี้คลิปนี้นะคะ
เอาไปให้คุณแม่ของเด็กที่ถูกทำโทษดู

รับไม่ได้กับพฤติกรรมของคุณครูท่านนี้
ก็เลยเอามาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
ข้อความระบุทนไม่ไหวลูกโดนตบหน้าแบบนี้
เหตุผลแค่ไม่ส่งการบ้านทำเกินไปไหม

รวมทั้งมีการฝากบอกหน่วยงานช่วยดูด้วยมันเกินไป
ขอให้คุณครูที่สอนภาษาอังกฤษท่านนี้
มาช่วยอธิบายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
นอกจากนอกจากนี้นะคะติดแฮชแท็กชื่อโรงเรียน
ระบุว่าอยู่ในตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบน

คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ต
รับไม่ได้ค่ะกับพฤติกรรมการลงโทษเด็กแบบนี้
เพราะไม่ใช่วิธีการลงโทษที่ถูกต้อง
ตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ

ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุค่ะ
ไปพบกับนางสิริวัล
เป็นคุณครูที่ปรากฏอยู่ในคลิปสอนภาษาอังกฤษนะคะ
คุณครูท่านนี้เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าวันเกิดเหตุ
สอนนักเรียนมหนึ่งเด็กในคลิปหลายคนไม่ได้ทำการบ้านมาส่ง
พอให้สอบพูดหน้าห้องก็พูดไม่ได้เพราะไม่ได้ฝึกซ้อมมา
เจตนาวันนั้นอยากให้เขาได้ดีมีอนาคตที่ดีพูดภาษาอังกฤษได้
แต่อย่างไรก็ตามยอมรับรุนแรงเกินไปเพราะโกรธแต่หวังดีกับลูกศิษย์นะ
ส่วนผู้ปกครองที่โพสต์คลิปนี้ยังไม่ได้มีการเจรจากับคุณครู
แต่อย่างใดคือยังไม่เจอกันนะคะเพราะว่าเดินทางไปต่างประเทศ
นัดกันไว้จะเข้ามาคุยกันสองธันวาคมนี้
แต่เธอส่งข้อความไปขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปค่ะฟังเสียงคุณครูค่ะ
สิ่งที่ครูทำไปนะครูไม่ได้โกรธเกลียดเด็กแต่ครูอยากให้เด็กได้ดีอะค่ะและ
อาจจะว่าวิธีการของครูอาจจะ รุนแรงไปอะไรอย่างนี้นะคะ
ครูก็ขอโทษด้วยอะค่ะ คุยกับผู้ปกครองแล้วว่าเหตุการณ์อย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกอะค่ะ

ส่วนคุณครูอีกหนึ่งท่านนะคะเป็นขออภัยนะคะผู้ปกครองอีกหนึ่งท่านเป็นผู้ปกครองของเด็กที่ถูกลงโทษเช่นเดียวกันค่ะบอกว่าดูแล้วนะคลิปนี้คลิปคลิปนี้ไม่ได้รู้สึกถือโทษโกรธคุณครูอ่าแตกออกเป็นเสียงหนึ่งแล้วนะแต่แค่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นอีก ผู้ปกครองท่านนี้บอกเข้าใจกับสิ่งที่ครู
ทำลงไปเพราะต้องการให้ลูกศิษย์ได้ดีฟัง
เสียงผู้ปกครองหน่อยค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องเขาไม่ส่งงาน หรือว่าไม่ส่งการบ้านหรือว่าประพฤติกรรมอะไรที่ที่แบบว่าอาจจะ นอกนอกเหนือจากระเบียบวินัยโรงเรียน
ก็คือคุยกันว่าแบบไม่อยากให้ใช้มาตรการในความรุนแรงกับเด็กนะคะ
ก็คืออาจจะให้ใช้เป็นมาตรการอื่นนะคะที่ไม่ใช่ความรุนแรง
คือคุณแม่เองก็ไม่ได้ไปติดใจอะไรของคุณครูนะคะ

ก็คือเหมือนกับว่าท่านก็อยากให้เด็กได้ดีอะเนาะค่ะแต่ว่าบางทีเรา
ก็เลย สะเทือนใจนิดนึงก็เลย
แต่ว่าก็เลยเข้ามาคุยกับทางโรงเรียนแล้วรู้สึกสบายใจขึ้นมากเลยค่ะ
ที่ที่ทางโรงเรียนก็เองก็ยืนยันว่า
มีการบันทึกข้อตกลงว่าแบบจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้
ขึ้นกับเด็กอีกอะไรประมาณนี้ค่ะ

บอกว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกแน่นอน
แล้วก็จะวางมาตรการเรื่องของการทำโทษเด็กแก่ครูต่อไปค่ะ

เราเห็นกันบ่อย ขึ้นนะคะมีวิ่ธีอื่นอีกไหมนอกจาก ไปตบหน้าเขาเนี่ยใช ค่ะอืม
กระทรวงศึกษาธิการบอกว่าให้ตัดคะแนนให้ใช้วิธีการตัดคะแนน เนาะ